ที่นี่ก็ฮอตฮิตไม่แพ้ที่จะไปไหว้ไอ้ไข่นี่แหละ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแก้บนแม่แก้วเรือนทอง
จำได้ไหมตะเคียนที่อยู่ในห้องแอร์ค่ะ
ที่นี่จ้ามากันที่สวนป่าบ้านเสาห้านะ
อยู่ตำบลสาวร้องไห้จังหวัดอ่างทองนี้
เรียกกันว่าสารแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องติดแอร์
อ้าวบอกเลยว่างานนี้คึกคักแล้วจ้ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านเขามาร่วมกันจัดพิธีรำถวายมือแก้บนแม่แก้วเรือนทองขึ้นแบบนี้
หลังจากที่อะไรล่ะเขาได้โชคจากเจ้าแม่ไปไง
ก็เลยมีการจ้างนางรำมารำถวายแล้วก็มีวงกลองยาวมาแก้บนในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งงานนี้นะคะหนึ่งในคนดวงดีชื่อว่าคุณจิระพงศ์คตหอยนะคะอายุยี่สิบสองปีสาวประเภทสอง
เธอเล่าให้ฟังว่าตัวเธอกับเพื่อนเนี่ยนะคือเดินทางมาขอโชคขอลาบที่แม่แก้วเรือนทองแห่งเนี้ย
เพื่อจะนำไปเสี่ยงดวงและถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วหลายงวด
ซึ่งครั้งนี้มาอีกแปลว่าถูกอีกเธอบอกว่าถูกเลขหน้าสามตัวสิบห้าใบไง
สลักกินแบ่งรัฐบาลไปงานนี้ก็เลยร่วมกันจ้างคณะกลองยาวพร้อมกับนางรำ
มาแก้บนมารำถวายแม่แก้วเรือนทองและหลังจากนั้นก็เอามาโชว์ดูเนี่ย
ถูกจริงนะจ๊ะขอบอกหลังจากนั้นไม่พอค่ะก็มาถึงที่นี่แล้วนะก็ดูต่อกันแล้วกัน
ไปส่องขันน้ำมนต์กันต่อยังไม่หมดนะคะไม่ได้หมดแค่นี้คุณผู้ชม
ยังมีคนดวงดีอีกคนชื่อว่าคุณพิเชษอุดมมั่นธรรมอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยมากราบไหว้แม่แก้วเรือนทอง
แล้วก็ขอพรว่าให้ร้านค้าของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขายดีเฮ่ง
หลังจากนั้นก็ไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสองใบ
อ้าวก็ได้โชคถูกรางวัลที่ห้าสองใบ
ก็เลยมาค่ะมาร่วมกับคนดวงเฮงคนอื่นนี่แหละ
จ้างนางรำพร้อมกองยาวมาถวายแก้บนเหมือนกัน
เฮ้ยดีจัง นี่โชคดีเหลือเกิน
โดยหลังจากที่มีการจบพิธีรำแก้บนนะคะ
ชาวบ้านหลายคนก็พากันมากราบไหว้มาขอโชคกัน
ไม่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาไหว้แล้วใช่ไหม
มาบริเวณตะเคียนแล้วก็จะต้องมาเสี่ยงเซียมซีบ้างล่ะ
ปิดทองบ้างแหละหรือแม้กระทั่งไปส่องบริเวณอ่างน้ำมนต์ก็มี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปที่นี่เนี่ยจะถูกเหมือนกันหมด
แต่ว่าเราเอามาให้ดูสำหรับคนที่ถูก
คนที่ดวงดีดวงเฮงว่าเขาขอไปแล้ว
พอมันประสบผลสำเร็จเขาก็มักจะมาแก้บนกันในรูปแบบต่าง

เย็น ฝนตกก็ไม่เปียก สบายอยู่ในห้องแอร์ ใช่
นะคะ จบ รู้ใจ